นันพิสิทธิ์มหันต์วันนี้ตลอดทั้งวันบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยคงได้เริ่มสัมผัส
เลยครับเป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูง

แล้วก็ได้มีการค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
โดยที่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน
แล้วก็ลงมาสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
หลังจากนั้นก็จะค่อยเคลื่อนขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไป
คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้นั้นจะเป็นวันที่ลมหนาวนั้นแรงสุด
ก็จะเป็นวันที่หลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมินั้นค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับแน่นอนครับ
ตอนบนหนาวตอนล่างลมแรงนะครับ
ใครที่จะต้องออกเดินเรือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย

จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็คือในบริเวณพื้นที่อันดามัน

ฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจนถึงตอนล่างครับ

จุดที่มีฝนตกคลื่นก็อาจจะสูงเป็นพิเศษ
ส่วนนี้ครับเป็นกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นนะครับ
ผลพวงของกระแสลมในระดับสูงนะครับ

ก็จะมีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ถ้าหากก่อนหน้านี้อากาศร้อนอบอ้าว
อาจจะทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะของฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าตอนบนจนถึงตอนกลาง
ส่วนใหญ่นั้นก็จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
ซึ่งใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว
ก็ต้องติดตามการพยากรณากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ